แล้วคุณผู้ชมเรามาเปลี่ยนบรรยากาศนะมาดูเรื่องอะไรแปลกหน่อย
เพราะว่าบางทีต้นไม้เวลามันงอกออกมาหน้าตาแปลกเราก็จะฮือหาดูกันเป็นของแปลกตาใช่ไหมคะ
แต่ก็ไม่ใช่แค่นี้ยังมีเรื่องเตือนภัยเกี่ยวกับงูเงี้ยเขี้ยวขอเข้าบ้านด้วย
ไล่เรียงกันไปดูแต่ละจังหวัดดูต้นไม้ก่อนนะคะ
ต้นไม้นี่คือต้นมะพร้าวน้ำหอมอยู่ที่บ้านคนกลางหมู่สิบเอ็ดตำบลคนนาที
อำเภอเมืองกำแพงเพชรชาวบ้านเนี่ยเข้าไปที่นี่ไปดูความแปลกประหลาดของต้นไม้นี้นะคะ
เพราะว่ามันมีความสูงสามเมตรและลักษณะเขาบอกว่าโคนก้านของต้นมะพร้าวนี่นะ
โค้งงอคล้ายกับงวงช้างครับ
ส่วนด้านบนยอดยอดมันเนี่ยมีลักษณะคล้ายกับเศียรพระพิฆเนศน่ะ
ว่าอย่างนั้นคุณผู้ชมลองสังเกตดูตามไปนะ
แล้วก็ยังมีจุดดวงตาที่เหมือนเป็นตาช้าง

โดยชาวบ้านเนี่ยเขาเชื่อนะคะว่าต้นมะพร้าวน้ำหอมนี้น่าจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิงสถิตอยู่
ก็เลยได้เชิญร่างทรงมาทำพิธีบวงสวงเพื่อขอโชคลาภ
ในช่วงของการทำพิธีเนี่ยร่างทรงบอกว่าตัวเองชื่อฉันทะ

แล้วร่างทรงก็ประกอบพิธีหยดน้ำตาเทียนลงไปในอ่างน้ำมนต์เนี่ยนะคะ
ชาวบ้านเขาก็ยืนดูการทำพิธีกัน
แล้วคุณผู้ชมเชื่อไหมว่ายังมีชาวบ้านอีกคนนึง
ลักษณะอาการเหมือนถูกเข้าสิงถ้าพูดภาษาชาวบ้านอะนะ
ลักษณะคือเปลี่ยนเปลี่ยนไปแล้วก็ชี้นิ้วชี้ขึ้นมา
แล้วก็บอกว่าเนี่ยอยู่ตรงนี้มานานแล้ว

ใช่มีมือไพ่หลังข้างหลังเนาะ
แล้วก็หลังจากนั้นคุณผู้ชมเขาก็เป็นลมเหมือนล้มพับลงไปเลยอะค่ะ
ทางด้านนางธนพรสมานจิตอายุหกสิบห้าปี
เขาอยู่บ้านเลขที่หนึ่งเจ็ดหกหมู่สิบเอ็ดตำบลคุณที
เป็นเจ้าของบ้านเจ้าของต้นมะพร้าว
ก็เล่าให้ฟังว่าปลูกต้นมะพร้าวน้ำหอมเนี่ยพร้อมกันสองต้น
ต้นหนึ่งออกลูกให้เก็บผลตลอดเลย

แล้วช่วงหลังมาเนี่ยสังเกตว่าที่กาบต้นของต้นมะพร้าว
มีลักษณะโค้งงอมาคล้ายเหมือนกล้วย
แล้วก็ใช้มีดขึ้นไปไปตัดแต่งใบที่มันรกปกคลุมอยู่นี่ให้ดูสวยงาม
ไม่ได้จะตัดทิ้งหรือว่าจะมาทำอะไรที่มันเหมือนกับตัดให้มันพังให้มันขาดให้มันหายไปเลยเนี่ยนะคะ
เหมือนกับตัดแต่งกิ่งให้สวยงามแต่มาเจอไงว่าเออรูปร่างมันแปลกเนอะ
ก็เลยเข้าไปถ่ายรูปส่งให้กับเพื่อนบ้านดูเพื่อนบ้านก็เลยมาดูกัน
มาดูถึงความแปลกแบบนี้นะคะ
พาคุณผู้ชมไปอีกที่หนึ่งนะฮะนี่บริเวณสวนหลังร้านเฮ้ยร้านโด่งนี่ชื่อร้านเขานะ
ร้านโด่งนะฮะเป็นร้านอาหารริมถนนอ่างทองสิงห์บุรีนะครับ
เลขที่ สี่สิบเจ็ดทับสอง หมู่หนึ่ง ตำบลราชสถิต อำเภอไชโย จังหวัดอ่างทองนะครับ
คุณอานครภูลประเสริฐอายุ ห้าสิบหก ปีกำลังทำพิธีจุดธูปขอเลขเด็ด จากพญาบึ้งนะฮะ
ที่ทำรูขนาดใหญ่อยู่ที่ข้างต้นโมกนะครับที่มีใบสีเงินทั้งต้นเลย
เป็นพุ่มสวยงามนะฮะอยู่บริเวณสวนหลังร้าน
โดยก็ต้องทำพิธีด้วยการเขียนตัวเลขนะนะใส่กระดาษนะ
แล้วก็หย่อนลงไปในรูพญาบึ้งเพื่อให้พญาบึ้งคาบกระดาษออกมาที่บริเวณปากรู
แล้วสรุปออกมาไหม รอรอรอไม่ออกมา
นี้ที่อ่างทองไปแล้วใช่ไหมดิฉันพาไปดูที่กาลสินหน่อย
คราวนี้ค่ะเจ้าหน้าที่สายด่วนเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์เขาได้รับแจ้งว่ามีผู้หญิงคนนึงเนี่ยกำลังขับรถจะกลับบ้านแล้วปรากฏว่างูคุณผู้ชมงูเนี่ยมันตกจากต้นไม้ใหญ่แล้วเนี่ยเข้าไปอยู่ในตัวรถค่ะเลยให้เจ้าหน้าที่เนี่ยไปช่วยจับหน่อยจุดที่เกิดเหตุตรงนี้อยู่หน้าสำนักงานเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์แครับ ล้วก็ไปเจอกระบะคันนี้

ออกมาเขาบอกว่าเป็นงูลายสอความยาวสักประมาณห้าสิบเซนติเมตรนี่นี่นี่ออกมาแล้ว เออดิฉันกลัวทุกงูไม่ว่าจะเป็น ตัวเล็กหรือตัวใหญ่ดิฉันไม่เลือกไซส์ขึ้นชื่อว่างูฉันกลัวหมด ครับอืมคุณ คุณกลัวงูตัวเล็กหรืองูตัวใหญ่ เหรอเหรอตัวใหญ่ ผมยัง พอจับได้นะ แต่ผมเห็นตัวเล็กกับผมกลัว เออเออคล่องแคล่วรวดเร็วมันอาจจะไปหลบไปหลืบไปอยู่ในซอกอะไรเงี้ย มันก็น่า กลัวจริงเห รอคะ มันดูแบบเคลื่อนไหวได้อย่าง รวดเร็วกว่ามันจะปิ๊ดปิ๊ดปิ๊ดมาหาคุณอย่างเงี้ยเหรอคะพอทน อ๋อไม่อะ ปราดเปรียว อย่าพูดไปเดี๋ยวงูตัวใหญ่เขาได้ยินเดี๋ยวก็มาเลื้อยเข้าบ้านหรอก เนี่ยแหละ ฮะ ผมจะเล่า โอ้ ย

คุณสืบสกุลดูหน้าสิคือมันเหลืองเหมือนเอาสีทาเลยอะ
แต่หน้ามันสีเหลืองเลยนะ

ใช่นะฮะเจ้าหน้าที่แล้วก็คนเห็นก็บอกเออมันก็แปลกดี
แต่ตัวมันใหญ่คุณดูสิคุณว่ากี่เมตรเนี่ย
ดิฉันว่าสี่ สี่เมตรกว่านะ
เจ้าหน้าที่ก็วัดได้ประมาณสักสี่เมตรกว่านี่แหละฮะ
แล้วก็นี่ครับเอามาใส่กระสอบ
เพื่อไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปดู

ยังไงก็ไม่พ้นแหละยังต้องลงมานะ
จากงูเหลือมแล้วมาดูงูจงอางบ้างคุณ

ครอบครัวของนางสาวเกวลีที่เขาอยู่บ้านเลขที่ เก้าสิบสามทับหนึ่งห้า หมู่ เจ็ด
ตำบลยะรมอำเภอเบตงจังหวัดยะลาเลย
กำลังนั่งล้อมวงสังสรรค์กินข้าวอยู่ดีเลยค่ะ
ทันใดนั่นเองงูจงอางตัวใหญ่ก็ดิ้นเลื้อยพุ่งเข้ามาตรงกลางวงอาหารเลย
ทุกคนนี่แตกตื่นวิ่งกระจัดกระจายหนีเอาชีวิตคนละทิศคนละทาง
ส่วนเจ้างูจงอ่างชาวใต้เขาจะเรียกไงนะบองหลา บองหลาฮะ

มันก็แอบไปอยู่ในใต้ชั้นวางของใกล้กับประตูครัวหลังบ้าน
นะคะทีนี้เจ้าของบ้านตั้งสติได้รีบแจ้งขอความช่วยเหลือจากหน่วยกู้ภัยสว่างเบตงธรรมสถานให้มาช่วยเลยค่ะ
ว่างูตัวนี้มันน่าจะเลื้อยเข้ามาหาอาหารตามบ้านเรือนประชาชน
เพราะว่าบริเวณบ้านเรือนประชาชนบางบางพื้นที่บางแห่งบางจุดเนี่ยจะอาจจะมีหนูมีนกมาชุกชุมอยู่มาอาศัยอยู่ก็ได้เนี่ยนะ
งูมันก็มาหาอาหารมันเหมือนกันแต่ชาวบ้านที่เขาอยู่บริเวณใกล้เคียงสิคะมาค่ะมาหาเลยไม่ได้มาให้กำลังใจ ครับ
มาดูงูนี่แหละว่างูมันเข้ามาบ้านใคร
นี่เมื่อกี้นะเห็นแต่ละคนเนี่ยนะคือหยิบมือถือมารอจ่อถ่ายรูปไม่ได้สวมเสื้อก็มีบางคนนะ
บางทีอยู่บ้านแบบรีบมาเลยใช่ไหมคะ

กลัวเหมือนกันนะมันคือมันไม่ใช่ทุกคนที่จะเจองูเข้าบ้านไงบางคนเขาก็อาจจะมองว่าเป็นเรื่องเรื่องโชคดีก็ว่ากันไป
แต่ที่แน่นะเป็นเรื่องอันตรายนะคุณผู้ชมก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะ
คุณผู้ชมถามช่วงนี้เนี่ยเราสามคนทำไมไม่พูดตัวลงตัวเลขด้วยความเคารพกสทช.
เราก็ต้องสักนิดหนึ่ง ไม่อยากให้ผู้ชมคิดอะไรมากให้ดูเป็นข่าวเพลิน
และสิ่งสำคัญที่สุดดิฉันว่าของแบบนี้มันขึ้นอยู่กับดวงแต่ละคนตาดีได้ตาร้ายเสียเราก็เออให้คุณผู้ชมลองดูเอาเอง
ข่าวเชื่อเป็นความเชื่อเป็นข่าวแปลกนะฮะ